พาไปต่อกันที่ภาคใต้ค่ะ โดยที่ภาคใต้นะคะ
ก็มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์
ไปลอยที่กลางทะเลจังหวัดตรัง แต่จุดนี้ค่ะ
มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเท่าดอกไม้จันทร์ที่นำไปลอยนะคะ
รวมถึงดอกไม้ที่โปรยลงไปลอยมาเกาะกลุ่มกัน
มองแล้วคล้ายกับเลขเก้าไทยค่ะ
ทำให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานก็รู้สึกประหลาดใจนะคะ
นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
อันเชิญพระโกรธและถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์
ในการพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากบริเวณพระเมรุมาตรจำลองสนามกีฬาทุ่งแจ้ง
ไปยังปากอ่าวกันตังที่อำเภอกันตังค่ะ
เพื่อที่จะทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์กลางทะเลอันดามัน
ซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ สิบสอง ไมล์ทะเลนะคะ
โดยใช้เรือตรวจการใกล้ฝั่งต่อเก้า
สังกัดกองเรือยามฝั่งกองเรือยุทธการ
ทัพเรือภาคที่ สาม เข้าร่วมพิธีค่ะ
เนื่องจากเป็นเรือที่ในหลวงราชการที่เก้า
ทรงออกแบบด้วยพระองค์เองนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าที่อำเภอสิเกา
ระหว่างที่นายมานะเทือกสุบันนายอำเภอศรีเก่า
นำเจ้าหน้าที่รวมถึงประชาชนร่วมทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์
นี่แหละค่ะ บริเวณหลังเกาะเมงก็เกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ใจขึ้นนะคะ
เพราะว่าเท่าดอกไม้จันทร์รวมถึงดอกไม้ที่โปรยลงไป

รูปนี้เป็นลักษณะเหมือนเลขเก้าไทย
ถ้าคุณผู้ชมมองอีกแนวหนึ่งนะแนวนอนจะเห็นลักษณะคล้ายเลขเก้าไทยเลย
นี่แหละค่ะก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนที่พระเมรุมาตรจำลองเวทีกลางสะพานหินจังหวัดภูเก็ต
นายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็เป็นประธานพิธีบำเพ็ญกุศล
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
พร้อมทั้งอันเชิญพระโกรธและถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์
เคลื่อนขบวนไปยังหลักเทียบเรือทัพเรือภาคที่๓
เพื่อขึ้นเรือหลวงหัวหินและเรือหลวงนราธิวาส
ลอยเท่าดอกไม้จันทร์ที่บริเวณแหลมพรมเทพ
โดยประกอบพิธีอย่างสมพระเกียรติค่ะ
ส่วนทางด้านนายอนุชิตตระกูลมุทุตา
ผู้ว่าราชการจังหวัดยาลาได้นำบรรดาข้าราชการทุกหมู่เหล่า
และประชาชนเข้าร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์
และอันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์ที่มาจากพระเมลุมาตรจำลอง
และซุ้มถวายดอกไม้จันทร์ทั้งเจ็ดอำเภอบรรจุลงพระโกรธ
เพื่ออัญเชิญไปประกอบพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์
ที่บริเวณทะเลสาบฮาลาบาลา เขื่อนบางลาง ที่อำเภอบรรนังสตานะคะ
และหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้อัญเชิญพระโกรธและถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันท
ไปเก็บไว้ที่ศาลากลางจังหวัดยะลาต่อไปค่ะ
บรรยากาศไม่ต่างจากที่จังหวัดปัตตานีนะคะ
มีการจัดพิธีอันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์ไปลอยในท้องทะเล
โดยมีนายวีรนันเพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานฝ่ายคารวาสและพระสิริจริยาลังการ
เจ้าคณะจังหวัดปัตตานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
โดยได้อัญเชิญพระโกรธและถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์
ลงเรือไปยังบริเวณหน้าแหลมตาชี
ก่อนจะทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์ในท้องทะเลค่ะ
ด้านนายวิชวุทย์ จินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ได้นำข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระโกรธ
และถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์จากพระอุโบสถวัดกลางใหม่
ทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์บริเวณเกาะปราบแม่น้ำตาปีอำเภอดอนศักดิ์
โดยใช้ขบวนเรือห้าลำของตำรวจน้ำกรมเจ้าท่า
และตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ขณะเดียวกันนายถาวรพรมฉิมนายอำเภอท่าฉาง
ก็ได้นำเท่าดอกไม้จันทร์ไปลอยที่บริเวณปากน้ำท่าฉางเช่นกันนะคะ
โดยมีข้าราชการระดับสูงเข้าร่วมน้อมถวายบังคมลา